จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายเข้าไปบุกจี้ชิงทรัพย์ที่บ้านของกำนันหญิงคนหนึ่ง
แต่ว่าถูกกำนันนั้นแหมผู้ใหญ่บ้านสิผู้ใหญ่บ้านอ่า
ยิงปืนสู้ทำให้คนร้ายนั้นบาดเจ็บและหลบหนี

สุดท้ายตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วครับไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกสุบรินทัพพันธ์บุภารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองครับ
เปิดเผยนะครับจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในบ้านของนางสาวพรนิพาคงใหญ่อายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงใจเด็ดทีเดียวครับอยู่ที่หมู่สามนะฮะตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เหตุเกิดคืนวันที่สิบธันวาคม แล้วก็โดนยิงสวนด้วยอาวุธปืนเก้ามมของผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนี้นี่แหละ
บาดเจ็บเลยครับที่บริเวณแขนขวาแล้วก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ทราบชื่อคนร้ายคือนายมนตรีบุญเชิดครับอายุ สามสิบสอง ปีผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับว่าเข้าไปจี้ชิงทรัพย์จริงๆ
แล้วก็โดนนางสาวพรนิพาผู้ใหญ่บ้านยิงสวนมาได้รับบาดเจ็บก่อนจะขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปซ่อนตัวในตำบลจำลอง
เบื้องต้นก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโพทองก่อนถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลอ่างทองโดยอ้างกับทางเจ้าหน้าที่ว่าโดนเหล็กแหลมทิ่มต่ำมาครับ
ตำรวจยังเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักของนายมนตรีไปพบกองเลือดหลายจุดทีเดียว
มีทั้งเครื่องสูบน้ำที่คาดว่าเป็นของนายสำเนาแล้วก็นางสมพงศ์สมบูรณ์สองสามีภรรยาวัยชราที่ถูกคนร้าย
ลักขโมยเครื่องสูบน้ำกลางทุ่งนาเมื่อคืนวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาด้วย
แสดงว่าก่อเหตุมาแล้วหลายที่ทีเดียวแต่ว่าเป็นทองที่เดียวกันนะครับ